มีคลิปหนึ่งถูกแชร์ในโซเชียลมีเดีย

ก็คือเป็นคลิปที่ผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์
ตามรถแดง ตามรถแดงนี่ รถสี่ล้อแดง

โชว์สำเร็จความไคร้ตามไปด้วยแบบนี้
มีสมาธิทั้งขับทั้งสำเร็จความไข้นะ

เป็นคนที่นั่งรถแดงเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้

ตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้ว

อยากโชว์นักใช่ไหมได้ฉันถ่ายโชว์ให้

นี่เป็นคลิปที่คนที่อยู่ในเชียงใหม่เขาแชร์ไว้
แล้วก็เป็นคนที่บันทึกเอาไว้ได้นะคะ

ด้วยรถสองแถวแดงบนเส้นทางกาดหลวงในจังหวัดเชียงใหม่

ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าด้วยนะคะ
มือข้างนึงเนี่ยบิดมอไซค์ด้านขวาแต่มือด้านซ้าย

กระทำอนาจารย์ในลักษณะสำเร็จความไคร่

บิดนู่นบิดคันเร่งใช่ไหม?
มือด้านซ้ายก็บิดคันเร่ง
บิดคันเร่งเหมือนกันแม้ว่าจะ
แม้เขาบอกว่าที่เขาเห็นเนี่ยเขาไม่ได้เห็นคนเดียวนะ
บนรถแดงเนี่ยมีนั่งกันหลายคนนะคะ

ทำไมไม่กลัวไม่เกรงกลัวไม่อับอายอะไรเลยนะคะ
และคลิปนี้ก็ถูกแชร์ไปในโซเชียลมีเดียของจังหวัดเชียงใหม่

ไปตามจับกลุ่มมาได้นะคะคือนายบัญชานันทิ
มีอาชีพรับเหมาติดตั้งระบบไฟฟ้าตามอาคารทั่วไปในเชียงใหม่
เขารับสารภาพบอกว่าอารมณ์มันพาไป
เขาเนี่ยโสดไม่มีครอบครัว
ก็เลยนี่แหละค่ะทำแบบนี้อารมณ์พาไป
แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยตระเวนก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วมากกว่า

พร้อมกล่าวขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปและยืนยันจะไม่ทำแบบนี้อีก
ตอนให้ปากคำก็ใส่หมวกด้วยนะยังปิดบังอยู่นะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งสองข้อหากระทำการอันควร
ขายหน้าต่อหน้าธารกำนันและอีกหนึ่งข้อหาคือขับรถ
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของผู้อื่นนะคะ